จะเป็นคนจีนพ้นทะเลนะครับ
ก็จะคลายก๋วยเตี๋ยวเรือขายจากประตูน้ำพระอินทร์มารังสิต
ท่านก็เห็นว่าเตี๋ยเป็นคนทำมาหากินเก่ง

ชื่อกังตงยงผมก็เลยเอามาเปิดเป็นร้านนี่แหละ
ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ตั้งแต่พศ๑๕๓๘

ก็เลยมีการเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวมาเป็นพวกข้าวแกง
บางทีลูกค้าก็หลายๆเจ้าเขาก็ถามเหมือนกันว่า
ทำไมร้านคนจีนทำไมทำแกงพวกเขียวหวานอร่อยมาก
สูตรก็ใช้สูตรของมะม้าหมดเลย

มาม้าเขาก็เป็นคนทำแล้วพวกเจ๊ก็ช่วยทำ

ซี่โครงนี่เป็นอาหารดั้งเดิมเก่าแก่อย่างหนึ่งเลย

เรามาทำลูกชิ้นที่มาขูดเป็นเนื้อนะครับ

และส่วนช่วงครึ่งท้องลงมาเนี่ยจะทำเป็นเชิงประกาย
ชื่อร้านกังตงยงนะครับ อยู่หมู่บ้านไทยสมบูรณ์สองถนนเลียบคลองสามตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หก เก้า หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หก หก สอง แปด แปด ครับ
ปลากายทอดหาทานยากมาก แล้วเจ้าของร้านเขาก็พูดเอง จริง ค่ะ
ถ้ามาแล้วไม่ได้ถามก่อนว่ามีไม่มีก็การันตีไม่ได้นะ นั่นไงก็ฉะนั้นเนี่ยใครมีโอกาสรีบไปนะคะน่ากินน่ากินเนาะ ครับ